จากเรื่องเทียนมาดูเรื่องของ ครับ

คือการไม่บอกมันทำให้เหมือนจริงไง
ทำให้เหมือนจริงการซ้อมได้รู้ว่าจะมีอุปสรรคอะไรบ้างรอบข้าง
ใช่ค่ะแต่ว่าที่นี่นะคะ
ที่อำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราธานี
คนที่ถูกจับเป็นตัวประกันเป็นนักข่าวสาว

นี่เหรอคนนี้เหรอ ใช่เป็นการสมมุติว่า

ปกติแล้วจะเป็นเรื่องการเผชิญเหตุเกี่ยวกับการชุมนุมต่าง
ไม่คุณเพราะนักข่าวก็เป็นอาชีพหนึ่งที่เสี่ยงนะ
เข้าไปอยู่พื้นที่เสี่ยงนะเวลาเกิดเหตุจริงนะคะ
ค่ะตำรวจภูทรกาญจนดิตสุราธานีค่ะ
ฝึกความพร้อมสำหรับการเตรียมรับสถานการณ์ต่างนะคะ
บอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่เข้าเจรจากับคนร้าย

ระหว่างที่ทำข่าวคนร้ายขับรถยนต์หนีด่านตำรวจ
อันนี้เคยได้เห็นอยู่บ่อยครั้งนะคะ

เบื้องต้นเป็นการเจรจาของเจ้าหน้าที่ญาติ
แล้วก็ผู้สื่อข่าวที่อยู่ในเหตุการณ์จนคนร้ายนี่ยอมปล่อยตัวแล้วก็เจรจาให้วาง
ปืน แต่คนร้ายไม่ยอมก็เลยต้องส่งเจ้าหน้าที่ชุดจู่โจมเข้ากดดันจนสามารถควบคุมตัวได้ในที่สุดโดยไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ ฝึกซ้อมครั้งนี้เป็นการประกวดด้วยครับ
ประกวดการฝึกประจำปีของสถานีตำรวจภูทรที่นี่แหละ
นั่นไงมีกรรมการให้คะแนนอยู่
ก็เป็นการจับนักข่าวสาวนะคะ
ก็เป็นการประกวดทั้งเรื่องของการเป็นตัวแทนระดับภาคแปด
ในเรื่องของความประพฤติและก็ระเบียบวินัยของตำรวจ
รวมถึงความพร้อมด้านยุทธวิธีในการช่วยเหลือประชาชน

จากเหตุการณ์นี้ก็มีสมมุติอื่นด้วยนะ
กรณีเช่น กรณีกลุ่มหนุ่มใหญ่คลั่งก่อเหตุยิงยกครัว
เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเป็นการสมมุติเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง

ใครที่ผ่านไปผ่านมาอาจจะโต๊ะนี่นักข่าวสาวคนเมื่อกี้
ถ้าเป็น คุณล่ะเออถ้าเป็นคุณนักข่าวสาวโดนจับ เห็นข้างหลัง

ใช่ ไม่กลัว โดน ตอนนี้นะคะที่ฉัน โอ้โห
เขาถึงต้องซ้อมแผนเผชิญเหตุอย่างนี้เนอะแก้ทุกสถานการณ์จริงนะครับ